เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำที่สกลนคร

นั่นแหละฮะผู้บาดเจ็บเดินมาคู่มาเลยกับคนก่อเหตุแล้วมาหยุดที่หน้าร้านขายของชำค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านเป็นตำรวจตชดแล้ว ถูกต่อยจนล้มฮะคุณมิ้น เนี่ย ต่อยเข้าไปกลางหน้าแล้วล้มตึ้งลงไปเลยอะ
หมวกกระเด็นออกจากหัวร่วงลงไปที่พื้นทั้งคนและหมวกเลยครับเจ้าของร้านคือผู้ชายเสื้อยืด
คุณลุงตอนนี้ไปส่งโรง พยาบาลแล้ว นะ นี่ฮะล็อกคอคนก่อเหตุแล้วจับกดพื้นเลยครับทุ่มลงพื้นเลยฮะ อุ๊ยอุ๊ย อุ้ย
เพราะเขาเหมือนยังอารมณ์ขึ้นอยู่คนก่อเหตุ โอ้โหนี่ล็อกแบบยุทธวิธีเลยนะเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดนี้เนี่ยเป็นร้านขายของชำอยู่ข้างๆตลาดบายพาสตัวเมืองสกลนคร
ถ้าดูตามวงจรปิดครับ เวลาบอกว่าประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งทุ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบกว่านาที
เมื่อวานนี้ สี่ พฤศจิกายนครับ คนเจ็บชื่อว่าลุงผินอายุ หกสิบห้า ปี คนก่อเหตุเบื้องต้นเห็นว่าชื่อนายจารุวิทย์
แต่มันมีข้อมูลที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นพลทหารด้วยไง
ต้องรอการตรวจสอบนะครับว่ายังเป็นทหารอยู่หรือไม่อย่างไร
ลุงผินเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงมากครับเพราะว่าปากแตกเลือดกบปากนะฮะก็พาส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นลูกชายมาลูกชายเนี่ยนะครับชื่อว่าจ่าต้น ลูกชายลุงผินมาถึงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ
มาพร้อมกับนี่ ลูกศรสีฟ้ามาพร้อมกับชุดเครื่องแบบเลยรีบขับรถออกมาจากที่ทำงานเพราะรู้ว่าพ่อถูกต่อยจนล้มและเลือดกลบปาก
พอมาถึงนี่โมโหมากเลยโอ้โหปากพ่อเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือดนะฮะ
ฝั่งคนก่อเหตุเองโอ้โหนี่ก็ปากแจ๋วไม่หยุดฮะ

ปรากฏว่าก็คือมีการโต้ตอบกันท้าทายกันดูวินาทีนี้หน่อยฮะ

เดี๋ยวกูมั้ย มึงอยู่บ้านทำไมสองพี่มึงบอกเดี๋ยวกูกูมี ผมเอาสอง
นี่ครับ จ่า ต้นลูกของลุงผินผมมาซอย พ่อผมเนี่ยมันเห็นประถู นะครับ

คนก่อเหตุไม่พอใจที่ลุงผินเนี่ยมาเตือนเขาให้ใส่เสื้อ

ไปตรวจสอบข้อมูลพบบัตรประจำตัวคนก่อเหตุนะครับ

สังกัดศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ค่ายทหารแห่งหนึ่งก็คือข้อมูลบัตรนี้

เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบว่ายังคงเป็นทหารอยู่หรือไม่อย่างไร
ในขณะที่ข้อมูลหลักฐานอื่นครับ
ไม่ว่าจะเป็นวงจรปิดพยานบุคคล
ส่งให้กับตำรวจสภเมืองสกลนครแล้ว

ไปที่โรงพยาบาลเย็บไปห้าเข็ม
เลือดกลบปากคือนั่งแล้วเลือดก็หยดติ๋งลงพื้นเนี่ยนะฮะ
ดูสภาพของคุณลุงสิครับเนี่ย
โอ้โหอายุหกสิบกว่าแล้วนะรุ่นพ่อแล้วนะฮะ
แต่ถูกหนุ่มรุ่นลูกเนี่ยต่อยจนล้มทั้งยืน

คาดว่ามันสืบเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมครับ
คนก่อเหตุครับที่ไม่รู้ว่าเป็นทหารอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

แล้วชอบถอดเสื้อมาซื้อของที่ร้านของ ลุงผินนายพล

เหมือนกันกับทางผู้กองที่เขาเปิดร้านอยู่ตรงนี้
ลุงผินก็เลยเตือนว่าเฮ้ยใส่เสื้อหน่อยสิ
ให้มันเรียบร้อยหน่อยเดินออกมาไม่ยอมใส่เสื้อ
ลูกค้าเขาเยอะแยะไปหมดคงไม่พอใจ

เจอกันล่าสุดก็คือเย็นเมื่อวานนี้
เจอตรงนี้ฮะเดินตีคู่กันมา
แล้วลุงผินก็ถูกต่อยเลย
ตอนนี้อยากให้ตามตัวคนก่อเหตุมารับโทษโดยเร็ว
ปรากฏว่าเรามีโอกาสได้ไปคุยเพิ่มเติมครับ
กับทางด้านลูกลุงผินก็คือจ่าต้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นทันทีที่รับสาย
พ่อโทรมาบอกว่าพ่อถูกต่อยแล้วเนี่ย

สภาพคือปากเจอ มาแบบ นี้เลยครับ เย็บ ไปห้า เข็ม

แล้วเปิดใจเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
น้ำอย่างเดียวนะครับ ก็อยากให้ทางเจ้าที่นำตัวผู้ก่อเหตุนะครับ มาดำเนินคดีนะครับ ให้ถึงที่สุด เพราะว่าอาจจะไปก่อเหตุกับคนอื่นแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่งมาย้ายมาอยู่ได้ไม่ถึงสองอาทิตย์ก็สร้างความเดือดร้อนให้คนแถวนั้นแล้วครับ

ก็เลยอยากให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุ